เปรูนั้นมีชื่อเสียงในเรื่องของหัตถกรรม

ก็จะมีผ้าที่ทอจากขนอัลปาก้า
ซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่นักท่องเที่ยวนั้นนิยม
ที่จะถือติดไม้ติดมือกลับไป

ลวดลายแบบใหม่แล้วก็มีทั้งลวดลายแบบเก่านะครับ

ดังนั้นตอนนี้จึงมีการท่องเที่ยวแบบใหม่ครับ
ที่จะพานักท่องเที่ยวได้ไปดูว่า

นอกจากนั้นแล้วก็ยังทำให้ชุมชนที่
นี้มีความภูมิใจในศิลปวัฒนธรรมของตัวเอง แล้วก็จะได้รักษาให้สืบทอดต่อไปครับ นี่ก็คือจุดสุดท้ายที่กองทัพของอินคา
พ่ายแพ้ให้กับสเปนเมื่อ ห้าร้อย ปีก่อน

มักจะแวะที่โอยานเตตัมโบแห่งนี้

โบราณสถานของอริยธรรมที่สาบศูนย์
แต่หลายคนก็ได้มองข้ามวัฒนธรรม
ประเพณีที่โดดเด่นที่อยู่ไม่ไกลออกไปนัก
ต้องการอนุรักษ์วิถีชีวิตดั้งเดิมของคนพื้นเมือง

จากโอยันต้าขับรถไปประมาณหนึ่งชั่วโมง
จะถึงเมืองเล็กๆที่ชื่อว่าพาตาคันชา
ที่นี่ผู้หญิงได้ทอผ้ากันมาเป็นเวลานาน
การทอผ้าช่วยยึดโยงชุมชนไว้ด้วยกัน

สะท้อนประวัติศาสตร์และเป็นแหล่งรายได้

ได้ช่วยผู้หญิงพื้นเมืองจัดตั้งสหกรณ์ทอผ้า

จากนั้นมันก็ได้กลายเป็นโครงการท่องเที่ยว
การศึกษาและการพัฒนาเศรษฐกิจที่ยั่งยืน
โดยมีการนำทัวร์มาที่นี่เพื่อเรียนทอผ้า

ก็จะมีการอธิบายถึงขั้นตอนการย้อม

นักทอผ้าและนักท่องเที่ยวนั่งล้อมโต๊ะ
ที่มีวัสดุในการทอและการย้อม

คือนักท่องเที่ยวจะได้ชื่นชมกับวัฒนธรรม

วิเวียนสมิทบาค่าผู้ประสานงานของกลุ่มบอกว่า

เพื่อเข้าใจวิถีชีวิตของคนพื้นเมือง
และเข้าใจขั้นตอนการทอผ้าที่ซับซ้อน

รักษาการทอผ้าโบราณให้คงอยู่
การเรียนที่นี่จะให้นักท่องเที่ยวได้ปฏิบัติจริง

พร้อมกับผ้าห่มสีสันสวยงาม

รวมไปถึงอยู่แบบโฮมสเตย์ได้ด้วย

โบราณสถานในพื้นที่แล้วจากไป
วิเวียนบอกว่าเมื่อคุณเรียนทอผ้าก็จะมีครูส่วนตัว

ผ่านขั้นตอนที่ยากลำบากไปพร้อมๆกัน
แล้วก็จะได้เรียนรู้และรู้จักกับครูคนนั้นๆ
ได้รู้ว่าพวกเธอเริ่มทอผ้ากันตั้งแต่เด็ก
และเราก็จะได้มีส่วนร่วมด้วย
ในขณะที่นักท่องเที่ยวได้เห็นบรรดาผู้หญิงพื้นเมือง

แต่พวกเขาจะได้ทอในลวดลายที่เรียบง่ายกว่า

ซึ่งสิ่งนี้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของคนที่นี่
มันเป็นมากกว่าการกระโดดลงมาทำอะไรบางอย่างเร็วๆแล้วก็จาก
เธอขึ้นมาที่นี่ได้ สองถึงสาม ชั่วโมงแล้ว แล้วก็รู้สึกได้ถึงพลังงานของคนที่นี่
ที่มีความภูมิใจในผลิตภัณฑ์ของตัวเอง และการทอผ้าก็เป็นสิ่งที่น่าทึ่งอย่างมาก
ทำให้ผู้หญิงที่นี่มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
เพราะแทนที่จะต้องพึ่งพ่อค้าคนกลางในการขายของ ตอนนี้ผู้หญิงที่นี่ขายสินค้าให้กับนักท่องเที่ยวได้โดยตรง
คริสติน่าบอกว่าเธอมีความ สุข เธอ เป็น ศิ ลปิน เมื่อ มีผู้ มาเยือน ก็ได้ขาย ผ้าขาย งาน ศิลปะของตัว เอง ถ้าไม่มีใคร มาก็ จะขายไม่ได้ Estantekuna hamuqtin, mana hamuqtinqa mana piman vendiyta atiymanchu, kusisqa kani, kusisqa kani tiyawman.
ตอนนี้คริสติน่ามีเงินพอซื้อของที่เมื่อ สองถึงสาม ปีก่อนไม่มีทางที่จะซื้อได้
วิเวียนบอกว่าชาวบ้านที่นี่อยากจะส่งลูกไปศึกษาที่เมืองใหญ่ แต่ค่าเดินทางและค่าอาหารทำให้ทำไม่ได้ แต่การมีรายได้เพิ่มขึ้นทำให้ชุมชนมีโอกาส
วิเวียนบอกว่าพวก เขาใช้เงินใน การไปโรงเรียน ป รับปรุง บ้าน เรา ได้ เห็นหลายคน ขยาย บ้าน มี การ ซื้ อหลังคาสังกะสีแทนหลังคาฟาง เราได้เห็นการพัฒนา พวกเขาบอกว่าได้เงินไปซื้อผักและก็ผลไม้มากินมากขึ้น Uh, improving We can see that they buy, they tell us that they buy more vegetables and more fruits to supplement their diet.
อัลปาก้าและลามะที่มีอยู่ทั่วไปยังคงเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตประจำวัน
นี่คือครอบครัวจากสเปนที่มาเรียนทอผ้า โฮเซ มานูเอล ราบานาว บอกว่านี่ทำให้การเดินทางของครอบครัวสนุกขึ้น Genial.
โฮเซ่บอกว่ามันน่าทึ่งมาก เขาไม่เคยมีโอกาสเรียนทอผ้ามาก่อน เขาได้ทำที่คล้องข้อมือ มันเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยม
และผู้หญิง ที่ นี่ ควรได้ รับ คำ ชมและ คำแนะ นำ ให้ มาเยี่ยมพวก เธอ พวกเธอ เป็นมืออาชีพ เขาได้เห็นลวดลายการทอผ้าต่างๆที่น่าทึ่ง Sido una, una experiencia muy linda. Las señoras hay que felicitarlas porque hacen un trabajo.
การเรียนในวันนี้จบลงด้วยการกอดร่ำลากัน สองวัฒนธรรมที่แตกต่างยึดติดเข้าด้วยกันผ่านการถักทอ